สวัสดีค่ะ เช้าๆแบบนี้มาเอฟข้าวจี่นำดิฉันนะคะ
ข้าวจี่ไฮโซ มีกล่องสุ่มนำเด้อค่ะ เก้าสิบเก้า บาท
หนาวจังสิต้องกินข้าวจี่ค่ะ ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ดิฉันเป็นคนอีสาน
หนาวแบบนี้เขาก็ทานข้าวจี่กันทั้งนั้นแหละค่ะ
จะเป็นข้าวลักษณะเอามาย่างแล้วก็ชุบไข่นะคะ
ไม่อยากจะพูดแซ่บแห้งอ้าวเตรียมเอฟได้เลย
ดิฉันไลฟ์ขายอยู่นะคะตอนนี้ทีนี้เขาบอกว่าอากาศหนาวแบบนี้
มันเหมาะกับการกินข้าวจี่เอ๊ะยังไงล่ะ
อากาศมันยังหนาวต่อเนื่องใช่หรือเปล่าใช่ค่ะ
เพราะเห็นไหมคะคุณผู้ชมเมฆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ
ทั่วไทยนะตอนนี้นะคะไม่เห็นเมฆเกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยเลยนะคะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าภาคใต้ช่วงเย็นจนถึงค่ำอาจจะมีฝนหรือเป็นฝนที่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ทำไมอากาศถึงเป็นแบบนี้เอาดูเส้นหนาวค่ะ
เส้นอากาศหนาวก็คือสองพันสิบแปดโอ้ยมองยากนิดนึงแต่นู้นนะคะ
เขาถอยร่นกลับไปนะแต่มันยังทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานโดยเฉพาะยอดดอยยอดภู
ยังคงมีอากาศเย็นเย็นอยู่ค่ะยังได้พูดออกมาและมีควันออกปากเล็กน้อย
ส่วนภาคกลางนะคะเนี่ยสองพันสิบสี่ค่ะ
แสดงว่าอากาศยังคงเย็นอยู่นะคะช่วงเช้าเปิดหน้าต่างรับอากาศเย็นกันหน่อยนะคะ
แต่ช่วงเที่ยงสาวจ๋าแดดแรงมากทาครีมกันแดดแล้วก็พกร่มด้วยนะคะ
เวลาออกไปซื้อกับข้าวช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะเอาตรวจสอบเรื่องของฝนค่ะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่าฝนมันลดลงเนี่ยตรวจสอบตามช่วงเวลา
แทบจะไม่เจอฝนเลยคือเอาเป็นว่าตั้งแต่ภาคกลางตอนกลาง
ภาคใต้ตอนกลางนะคะไปจนถึงภาคเหนือไม่มีฝนเลยวันนี้
แต่ภาคใต้ตอนล่างเห็นไหมคะมีสีฟ้าเล็กน้อย
อาจจะเกิดฝนได้เล็กน้อยช่วงบ่ายจนถึงค่ำนั่นเองนะคะ
คลื่นไม่ต้องพูดถึงช่วงนี้ลมมรสุมเขาถอยร่นกลับไปไงคะ
แทบจะไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเห็นไหมคะเป็นสีฟ้าแบบนี้
แสดงว่าคลื่นสูงไม่เกินสองเมตรนะคะ
ตรวจสอบเรื่องของอากาศเย็นกันหน่อย
สีเขียวยังอยู่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
แสดงว่าณวันนี้อากาศยังคงเย็นอยู่นะคะสบายค่ะ
เอาเตือนแบบนี้ละกันนะคะภาคใต้เนี่ยช่วงนี้ฝนเนี่ยค่อนข้างน้อย
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวรับมือให้ดี
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฝนในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป